ก็จะนึกถึงวัยโรงวัยเรียนอะไรอย่างนี้
แต่คุณผู้ชมอยากจะให้ไปดูกลุ่มนักเรียนที่นครราชศรีมานะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในวัยเรียนแล้วนะคะ
อยู่ในวัยสวในวัยสูงวัยในวัยสวยทุกวันแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีบรรยากาศแบบเหมือนสมัยวัยเรียนอยู่เลยนะจ๊ะ
เดินเข้าคิวเดินยาวเป็นระเบียบเป็นแถวเรียงเดี่ยว
เข้าโรงเรียน เรียบร้อยมาก คุณ
ใช่มะบรรยากาศเป็นแบบที่เรารู้คุ้นเคยนะ
ใฝ่วิชาความรู้แล้วก็สมัครสมานสามัคคีกันดีนักแหล่นะจ๊ะ ที่นี่อยู่ที่เทศบาลตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดโคราชที่นี่ค่ะคุณ แน่นอน ค่ะเขาไม่ได้เป็นแค่เทศบาลนะ แต่ว่าที่นี่เขายังจัด จ้ะ อ๋อ นครราชสีมา อืม อืม
มาค่ะเพื่อให้เหล่าบรรดาผู้สูงวัยผู้สูงอายุได้มาใช้เวลาร่วมกันให้เกิดประโยชน์ได้มา
กับคุณตาท่านหนึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะ
เฮ้ยเก้าสิบเอ็ด โอ้อายุขนาดนี้ก็มาเรียนด้วย ยังแข็งแรงด้วย
นั่นก็คือคุณตาเลิศเลนตะขบค่ะ คุณตาบอกโอ้โห I'm happy มีความสุขมาก
ที่ได้ออกมาเรียนหนังสือ คุณตาเลิศเนี่ยมาเรียนทุกอาทิตย์ไม่เคยขาดเลย ว้าว
ชอบที่ได้พูดภาษาอังกฤษทำให้มีความรู้เพิ่มขึ้น
และไม่ใช่แค่นั้นไงยังได้มาเจอกับเพื่อนคนรุ่นราวคราวเดียวกันอีก
ได้มาออกกำลังกายอีกอุ้ยนึกแล้วก็เหมือนสมัยตอนที่เป็นเด็กเลยนะคะ
แล้วก็ที่เรียกได้ว่าได้ทำแล้วก็ไม่รู้สึกผิดแปลกก็คือได้มาใส่ชุดนักเรียนไง
ได้มาที่นี่ได้ใส่ชุดนักเรียนมันก็เออย้อนวัยมีความสุข
ครับนอกจากเขาจะมาเรียนกันแล้วเขามีกิจกรรมอย่างอื่นให้ทำกันไหม
ถูกต้องมีสิคะก็ต้องครบถ้วนทั้งวิชาการความรู้แล้วก็กีฬา

นี่เทศบาลเขาจัดให้มีการแข่งขันกีฬาสีให้กับคุณตาคุณยายนะจ๊ะ

ดึงดาวก็มา แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะมีการแข่งขันพวกกีฬาวิบากมากมาย

ก็มี มีกินวิบากวิ่งผลัดซุปเปอร์แมนพระสังตีคลีแข่งขันกอดกันโป่งแตก

แต่ละอย่างเนี่ยเล่นเอาฮาหัวเราะกันท้องคับท้องแข็งนะคะ

เห็นแค่นี้มันยังไม่สะใจเอาไปดูบรรยากาศเต็มกันเลยดีกว่าจ้า
ลืมไปเลยนะว่าอายุ

เพราะแต่ละคนเนี่ยโอ้โหกำลังวางชาเนี่ยมหาศาลเลยจริง
แล้วก็สนุกสนานกับกิจกรรมนะโดยเฉพาะการแต่งหน้า
ดูเหมือนว่าจะถูกอกถูกใจทั้งคนแต่งและผู้ถูกแต่ง
แหมพอ คนแต่งนี่ยิ้มใช่ไหมแล้วก็หันไปถามคนแต่ง ยิ้มหวานจ้ะ
พอใจยังจ๊ะ พี่เละขนาดนี้แล้ว
ไงนี่เป็นกิจกรรมที่เขาแข่งขันกันมัดจุกด้วยนะ
นี่เสร็จปุ๊บก็ยกมือไหว้ขอบคุณขอโทษซึ่งกันและกันน่ารักเชียร์
พอเห็นหน้าตาตัวเอง ถึงขั้นผงาเลยทีเดียว แม่ไม่คิดว่าจะสวยหล่อได้ขนาดนี้
เออเป็นกิจกรรมนะคะที่เสริมสร้างความสุขทางกายเสริมสร้าง
สุขภาวะทางใจได้เป็นอย่างดีให้กับผู้สูงอายุที่จังหวัดนครราชสีมา อืม เออ จ้า ค่ะถูกต้องผู้สูงอายุผู้ สูงวัย ขอแค่เขาได้ยิ้มได้หัวเราะ ในวันหนึ่งนะสักสี่ห้าครั้ง สบายจิตสบายใจแล้วนะใช่ได้ขำ กิ๊กกิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้โห อืม ใช่ใช่ ค่ะ อืมใช่ ถูก คือสุขภาพดีแล้วเนี่ย สุขภาพจิตต้องดีด้วย เขาว่าหัวเราะครั้ง หนึ่งเนี่ยก็อายุยืน เป็นร้อย ปีนะว่ากัน ไป

นั้นง่ายมากถ้าคุณอยากมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะคุณก็ต้องดูเราค่ะ
เพราะว่าคุณต้องยิ้มให้กับทุกปัญหาแล้วเดี๋ยวคุณจะบ้าไปกับเราเอง โอ้ย ยิ้มให้กับทุกปัญหาจะได้มีกำลัง
คุณหัวเราะหรือยังวันนี้ หัวเราะแล้ว